หลังจากที่เพื่อไทยเนี่ยเขาจับคั่วรัฐบาลตอนที่แยกจากก้าวไกลมา
แล้วไปมีสองลุงโดยเฉพาะทันทีที่ชัดเจนว่ามีพักพลังประชารัฐด้วย
คนก็ถามมาตลอดว่าเอ๊ะคุณหมอชนนั่นจะลาออกกี่โมง
มีแฮชแท็กในโลกโซเชียลนะคะก็ไม่ต้องถามแล้วค่ะ
เพราะลาออกจากการเป็นหัวหน้าพักเรียบร้อย ค่ะ เย็นที่ผ่านมา
หมอชนน่านศรีแก้วนะครับหัวหน้าพักเพื่อไทยนะครับ
ที่เคยประกาศตอนดีเบตหาเสียงเลือกตั้ง บอกถ้าเพื่อไทยเนี่ย
ไปจับมือกับสองลุงโดยเฉพาะพลังประชารัฐเนี่ย
จะรับผิดชอบด้วยการลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพักเพื่อไทย
คนก็แซวว่าลาออกจากหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็เพื่อไปดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีหรือเปล่า คือคุณหมอชลน่านเนี่ยบอกว่าจะลาออกแน่ๆจะรับผิด ชอบแน่ๆทันทีที่เสร็จภารกิจเรื่องการจัดตั้งคณะรัฐมนตรีนะฮะวันนี้คุณคุณหมอชลน่านนะครับนายแพทย์ชลน่านเนี่ย ค่ะ
แถลงข่าวพร้อมกับทีมเจรจาของพักเพื่อไทยนะครับ
ก็มีคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพัก
แล้วก็คุณประเสริฐจันทรลวงทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทย
สามคนนี้นี่ไปไหนไปด้วยกันตลอด
ในช่วงที่ไปเจรจาเรื่องการจับคั่วจัดตั้งรัฐบาล
คุณหมอชนน่านบอกว่า เมื่อ วันนี้กรรมการบริหารพักเพื่อไทย
มีมติเห็นชอบบุคคลไปดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีของพักเพื่อไทยเรียบร้อยแล้ว
ก็ขอทำตามที่เคยประกาศเอาไว้ ตั้งแต่ช่วงหาเสียงเลือกตั้ง
คือเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนที่ผ่านมา ว่าถ้าพรรคเพื่อไทยไปจับมือกับพรรคพลังประชารัฐกับพรรคสองลุง
จะลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพักเพราะฉะนั้นวันนี้ขอทำตามคำพูด
วันนี้เองภารกิจตรงนั้นก็สำเร็จเรียบร้อยนะครับ
กรรมการบริหารมีมติ เห็นชอบตามที่มอบให้ท่านนายกรัฐมนตรีเป็นผู้พิจารณาคัดเลือกบุคคล เข้าสู่ตำแหน่งนะครับ
เพื่อจะเสนอ ให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย ในสัดส่วนของพรรคเพื่อไทยนะครับ
ทั้งหมด สิบเจ็ด ตำแหน่ง บวกกับท่านนายกรัฐมนตรีก็เป็น สิบแปด ตำแหน่งนะครับ ก็เป็นที่เรียบร้อยไป
ผมขอลาออกจากหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ตามที่ผมได้ประกาศเอาไว้ณบัดนี้
ผมถือเป็นหน้าที่ พยายามทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดนะครับ
เมื่อ ทุกอย่างมันมีข้อจำกัด ทุกอย่างมันมีสิ่งที่จำเป็นต้องรับและผูกมัดไว้เนี่ยมันก็ต้องปฏิบัติตามอย่างนั้น
ไม่ได้หนีไปไหนนะครับ ก็ยังอยู่กับพรรคเพื่อไทย แล้วก็จะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
อ่าบอกจะทำ หน้าที่ของ ตัวเองให้ ดีที่สุดยังอยู่กับพรรคเพื่อไทย วันนี้เองก็น่าจะเป็นเรื่อง ของ

ไม่รู้ว่าหมายถึงตำแหน่งรัฐมนตรีหรือเปล่านะฮะ
ทุกผู้ชมครับแน่นอนว่าในโลกโซเชียลสังคมออนไลน์ก็แสดงความเห็นเยอะนะครับ
โดยเฉพาะการไม่พอใจกับการลาออกจากหัวหน้าพักของนายแพทย์ชนน่านศรีแก้ว
ซึ่งจะไปรับตำแหน่งรัฐมนตรีนะฮะ
ตามรายงานก็คือจะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
เรื่องนี้นายแพทย์ชนน่านบอกว่าคงจะไปตอบสนองความพอใจของคนอื่นไม่ได้
เอาเป็นว่าวันนี้ขอทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดทำเพื่อประชาชนในฐานะที่เป็นสส
คือยังเป็นสสนะฮะแล้วเดี๋ยวจะเป็นรัฐมนตรีด้วยเป็นสสเขตนะครับสสจังหวัดน่านสำหรับคุณหมอชลน่าน
จาก นี้ไปเนี่ยแน่นอนว่าเมื่อหัวหน้า พรรคเนี่ยนะฮะลาออกนะครับ ก็ต้อง มีการ เ ลือกตั้ง กรรมการ บริหารพรรคชุดใหม่นะครับเมื่อ ทุกอย่างมันมีข้อจำกัด ทุกอย่างมันมี สิ่งที่จำ เป็นต้องรับและถูกรับไว้เนี่ยมันก็ ต้องปฏิบัติ
ส่วนเรื่องที่ว่าการทำแบบนี้จะกลายเป็นเรื่องที่พักอื่นจะเอาไปเรียนแบบหรือเปล่าอย่างเช่นลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพักแล้วไปรับตำแหน่งอื่น
นายแพทย์ชนน่านบอกว่าก็ให้ไปดูที่ กระบวนการระหว่างพรรคที่เป็นองค์กรกับสถาบัน การแสดงความรับผิดชอบ ในฐานะบุคคลว่าแบบไหนเนี่ยมันเกี่ยวข้องกันหรือไม่อย่างไรที่เคยประกาศไว้คือ ที่ผม ได้ลั่นวาจาไว้ว่า ถ้า
โดยตอนนี้ที่ประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทยนะครับมีมติตั้งให้นายชูศักดิ์ สุรินินทำหน้าที่รักษาการหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับ
หลังจากนี้ก็ต้องรอการประชุมเพื่อเลือกหัวหน้าพักและกรรมการบริหารพักชุดใหม่ซึ่งคาดว่าจะต้องมีขึ้นภายในหกสิบวัน
คือทางพรรคบอกเดี๋ยวจะให้ทำภารกิจที่สำคัญคาดว่าจะไปดูแลเรื่องของการร่างรัฐธรรมนูญซึ่งต้องมีสสรนะครับอ่า
คุณภูมิธรรมเวชยชัยรองรักษาการรองหัวหน้าพักเพื่อไทยนะครับ

การบริหารพักก็เป็นชุดรักษาการหมดแล้ว
คุณภูมิธรรมบอกว่าจากนี้ไประยะเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์

หลังจากที่พักเพื่อไทยพยายามทำทุกวิถีทางแล้ว
แต่ยังไม่ได้เสียงสนับสนุนที่เพียงพอ

คงหมายถึงการต้องนำพักสองลุงมาร่วมรัฐบาลนะครับ
เพราะว่าพักเพื่อไทยอยากตั้งรัฐบาลให้ได้

ถ้าจะดูจากที่พักเพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลร่วมกับพักสองลุง

ทำให้ณขณะนี้มีสมาชิกพักเพื่อไทยเนี่ย
ขอลาออกจากพักไปหลายคน
อย่างเช่นคุณทัศนีบูรณุปกรณ์อดีตสสเชียงใหม่
ลาออกจากการเป็นสมาชิกพักเพื่อไทย
หรือคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อคุณเต้นัทวุฒิ

ก็ มี เรื่องโทษเรื่องคดีอยู่ก็มีตำแหน่งทาง การเมืองไม่ได้ที่ประชุม ได้ รับทราบในวัน
แต่ว่าลาออกจากตำแหน่งผู้มนวยการครอบครัวเพื่อไทย

คุณหมอชนน่านนี่ลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคเพื่อไทย